ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ เกี่ยวกับรถเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ใครจะคิดล่ะคะ ว่าเนี่ยคือการขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งสุดท้ายของเขา ครับ ครับ ครับ

คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเขามีโรคประจำตัวหรืออะไรหรือเปล่า
ทำไมขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็วูบแล้วลงกับพื้นแบบนั้น
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้โอ้โหอากาศร้อนมากอุณหภูมิสี่สิบกว่าองศาก็เลย
นี่แหละค่ะ ฮีสโตรกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า ใช่
วูบกระทันหันแบบนี้แล้วหัวคุณหัวกระแทกพื้นอย่างแรงนะ
ก็ดูสิหมวกกันน็อกหลุดมาแบบนี้ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเป็นเจ้าของร้านขายหินอ่อนรายใหญ่อยู่ที่นครสวรรค์
คือขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านจะไปทำธุระในตัวเมือง
ขี่ออกมาได้ไม่เท่าไหร่เองค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้อากาศมันร้อนจัดด้วยผู้ชายคนนี้ก็เลยเกิดอาการวูบ
หมดสติรถก็เสียหลักล้มลงมาที่พื้นโอ้โหทั้งคนทั้งรถ
ตอนแรกนะตอนที่เขาล้มลงมาเขายังไม่เสียชีวิตนะ
เพราะว่ารักษณะเหมือนกับเขาแบบเนี่ยค่ะพอคนเริ่มมาช่วยแล้วเห็นไหม
กู้ภัยก็รีบเลยนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์และท้ายที่สุด
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตค่ะ นักข่าวของเรานะติดต่อไปหาลูกชาย
ที่จัดงานศพพ่ออยู่ที่วัดนครสวรรค์ลูกชายบอกว่าไม่ไม่ส

แต่ก็ยินดีนะที่จะให้เรื่องของพ่อเป็นอุทาหรณ์
เพื่อให้คนได้ระวังเรื่องเกี่ยวกับฮีสโตรก

อย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่ กลางแจ้งนานครับ

สำหรับผู้สูงอายุนะมีโอกาสเกิดได้มากกว่าคนหนุ่มสาว
คุณผู้ชมถ้าเกิดต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้งจริง
หาอะไรที่มันสวมแบบป้องกันจิบน้ำเยอะ

เป็นอุทาหรณ์ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ